มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ มีรถกระบะคันหนึ่งตกใจตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้า ก็เลยหักหลบนะคะ
แล้วก็พุ่งตกคลองยังเคราะห์ดีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งค่ะรถพ่วงเสียหลักพุ่งชนร้านลาบ
ตัวร้านเนี่ยพังยับเลยแต่ว่ายังเคราะห์ดีที่เจ้าของร้านรอดตายได้อย่างหุดหวิดนะคะ
รถบรรทุกพ่วงชนร้านลาบก้อยชื่อดังที่จังหวัดนครพนม
โดยตัวรถได้พุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนน
พุ่งเข้าไปชนตัวบ้านพังเสียหายเกือบครึ่งหลัง
รวมถึงร้านลาบก้อยและสิ่งของเครื่องใช้ต่าง
อยู่หน้าบ้านพังเสียหายไปด้วย
ถึงห้องนอนซึ่งตอนเกิดเหตุเป็นช่วงกลางดึกทุกคนในบ้านเข้านอนหมดแล้ว
เบื้องต้นทราบว่านายภัยทูลสอนอาจ
ขับรถบรรทุกผลไม้หนัก สี่สิบห้า ตันมาจากภาคใต้
เตรียมข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม

ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนร้านและบ้านพัก
โดยทางบริษัทจะรับผิดชอบและชดใช้ความเสียหายทั้งหมด
ด้านนางทองไทยทิพย์มนต์ผู้เสียหาย

รวมถึงความดีที่ทำไว้เป็นบารมี
ดูแลคุ้มครองครอบครัวทำให้ปลอดภัยแคล้วคลาด

รถกระบะพุ่งชนหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์

ถนนสุขุมวิทสายเก่าช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสี่

ผู้เสียชีวิตคือนายวุฒิขุนเดชอายุ สี่สิบหก ปี
คนขับรถกระบะระบุว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีรถจักรยานยนต์ขับออกมาจากริมถนนฝั่งซ้าย
ซึ่งอยู่ระหว่างปรับปรุงพื้นผิวถนน
ตัดหน้ารถของตนเองในระยะกระชั้นชิด
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ซึ่งตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำ

ส่วนที่จังหวัดนครนายกริมคลองถนน
สายบ้านบางปรังเตยใหญ่อำเภอเมืองนครนายก
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะตกลงไปในคลองริมถนน
สภาพรถฝั่งซ้ายตกลงไปในน้ำครึ่งคัน
โดยบนถนนพบชาวบ้านและผู้ประสบเหตุสามคน
พ่อแม่ลูกยืนอยู่โดยทั้งสามคนไม่ได้รับบาดเจ็บ

นายนุชิตศรีสว่างอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับบอกว่า
ระหว่างขับรถกลับบ้านด้วยความเร็ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระหว่างทางมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่

รถเสียหลักหมุนก่อนจะตกลงไปในคลอง
จึงรีบเปิดประตูรถช่วยลูกสาวและภรรยาออกมาอย่างปลอดภัย
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุบนถนนมโนราสายบายพาสจังหวัดพัทลุง
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนายวราวุฒิร่างฮกอายุ ยี่สิบ ปี

ใกล้กันพบเด็กชายวัยสี่ขวบได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายผิดรูป
อยู่ในอาการร้องไห้ด้วยความตกใจและมีคนเจ็บอีกสองคน
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นทราบว่านายวราวุฒิขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
แล้วตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของพ่อแม่ลูกที่ขี่มาทางตรงในระยะกระชั้นชิด
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจังส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว